คราวนี้ต้องชื่นชมน้องพนักงานคนนี้นะคะเป็นพนักงานขนส่งบริษัทเอกชนค่ะ คือมีผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาดีเลยค่ะ มาส่งพัสดุแล้วพนักงานก็ต้องถามว่าข้างในเป็นอะไรใช่ไหมคะก็ กลัวว่ามันจะแตกมันจะเสียหายไง ครับ อืม อา
พอถามไปปุ๊บ ผู้หญิงคนนั้นตอบกลับมาว่าของใช้แต่สิ่งที่มันผิดปกติอะไรรู้ไหมคะ
สองกล่องเนี่ยที่ส่งไปเนี่ยคือมันน้ำหนักเบามากอะเบาหวิวเลยอะคือเหมือนมีแต่น้ำหนักกล่องอะค่ะ
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะของใช้อะไรทำไมเบาแบบนี้ตัดสินใจไปแจ้งตำรวจตำรวจมาตรวจสอบรู้ไหมฮะว่าข้างในคืออะไร น้ำแข็ง อะไรฮะ
พี่เออเอะใจนะช่างสังเกตนะคะ ชื่นชมค่ะ กล่องพัสดุต้องสงสัยสองกล่องนี่แหละค่ะข้างในเนี่ยมียาเสพติดประเภทไอซ์น้ำหนัก
กรัมนะคุณมันหนักระดับกรัมอะมันหนักระดับกรัมนึกออกไหม คะมัน เลยเบามากอะบรรจุอยู่กล่องละหนึ่งถุงสามกรัมแบ่งแบ่งไปสองกล่องคุณ นึกออกไหมเออ เบามากครับ
นี่เป็นของกลางที่ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซานะคะตรวจยึดไว้ได้
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากพนักงานบริษัทขนส่งเอกชน

เบื้องต้นพบว่าก็ต้องไปดูรายละเอียดใช่ไหมว่า
ว่าใครเป็นคนส่งใครเป็นคนรับ
พบว่าบนกล่องพัสดุระบุชื่อผู้ส่งคือ
ชื่อเล่นจ๊อป แล้วก็เบอร์โทรศัพท์

ไม่บอกชื่อจริงนะคะส่วนผู้รับรายแรกเขาส่งสองกล่องใช่ไหม
ผู้รับรายแรกอยู่ในพื้นที่อำเภอเชียงคาญจังหวัดเลย
ส่วนผู้รับอีกรายอยู่ในพื้นที่ย่านลาดพร้าวคลองจันทร์

ไม่รู้เดี๋ยวต้องตรวจสอบค่ะ

พนักงานที่โทรแจ้งกับตำรวจเล่าให้เราฟังบอกว่า
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีชายหญิงสลับกันมาส่งพัสดุที่นี่เป็นประจำ
โดยจะใช้ที่อยู่เดิมในการส่ง
แล้วทุกครั้งพนักงานก็จะถามว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไร

เพราะจะได้รู้ไงว่าต้องมีการใช้อะไรนะ

กันแตกอะไรอย่างนี้กลัวของท่านจะเสียหายนะคะ
พนักงานก็ถามว่าข้างในกล่องเป็นอะไร
คนที่มาส่งก็ตอบว่าของใช้ ของใช้บอกสั้นๆแค่นี้เธอก็รู้สึกแปลกใจว่า ของใช้
ของใช้อะไรอะทำไมอะคัตเติ้ลบัตอันเดียวเหรอ เออทำไม มันเบาผิดปกตินะคะ กระทั่งคนที่มาส่งเนี่ยล่าสุดเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุยังน้อยอยู่เลยอะมันเบาจังแฮะ เออ
ผิวขาวคราวนี้เธอก็เอกใจเหมือนเดิมหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้เดินออกไป
เอาล่ะครั้งนี้ลองสักหน่อยลองสักครั้งตัดสินใจค่ะ
โทรแจ้งตำรวจเลยให้มาตรวจสอบแล้วพอมาตรวจสอบเนี่ยคุณ
นั่นแหละก็เจอสิ่งที่บอกไปก็คือน้ำแข็งไอซ์เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบชื่อนามสกุล
ที่อยู่ของผู้ส่งรวมถึงไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในร้าน
แล้วจะประสานกับตำรวจท้องที่ปลายทางที่พัสดุเนี่ยจะนำจัดส่งนะคะ
พร้อมกับติดตามตัวผู้รับผู้ส่งเนี่ยมาสอบปากคำขยายผลต่อไปนะคะ